ไปสอนอบังเขนกันนะครับ

ไปเนี่ยเขาจะไปติดตามความคืบหน้าคดีของเขา
ไปเจอตำรวจแล้วตำรวจบอก

แล้วอย่างนี้เขาจะรับความเป็นธรรมได้ยังไง
ก็เลยอัดคลิปขอความเป็นธรรมครับ
คดีมันจะเป็นปีแล้วเนี่ยท่าน
ขอความเป็นธรรมด้วยครับ ไปดิไปดิไปร้องเลย ไปร้องเลย ผมไม่ได้ร้องผมถามท่าน

ท่านไม่ได้หรอกผมถามแค่ท่านนั่นเองผมความถูกต้อง ไม่ต้องมาคุยกับกู
ผมก็

แบบเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ท่านได้ผัดฟ้องหรือเปล่าถ้าผัดฟ้องขอดูหนังสือด้วย
มันครบห้าครั้งแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนแล้ว ไปหาเอาเอง มันหน้าที่ของท่านอะ
เอกสารราชการ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันผมโดนคู่กรณีปั่นป่วนชีวิต
ผมเป็นแบบนี้ผมไม่อยากทะเลาะกับตำรวจ
ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับตำรวจเลย แต่มันเป็นหน้าที่ของท่านอะ
ทำไมคนอื่นทำได้ ขอความเป็นธรรมด้วยครับ
นั่นขอความเป็นธรรมด้วยครับ นะฮะ
และที่ฟังไปเมื่อกี้เป็นบทสนทนากับ นะฮะ
ประชาชนที่ไปแจ้งความแล้วไปตามความคืบหน้าที่คุยกับตำรวจ
เข้าไปจะติดต่อสอบถามความคืบหน้าของคดีคลิปนี้เพจอยากดัง
ค่อนข้างยาวนะมีใจความประมาณนี้ว่า ชายเจ้าของคลิปเดินทางไปที่สอนอบางเขน
เพื่อขอความเป็นธรรมจากการถูกเพื่อนบ้านแจ้งความ
แต่กลับถูกตำรวจด่าและไล่หลายครั้ง เมื่อเขาหาหลักฐานต่างๆไปให้พนักงานสอบสวน
ก็ไม่รับฟังตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบหนึ่งปี
ทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตลำบากซึ่งกระทบถึงครอบครัวของเขา
นะฮะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปคุยกับนายกฤษดาอภัยนอก
เป็นผู้เสียหายในคลิปเนี่ยเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปสนบังเขน
จะไปตามความคืบหน้าคดีที่เขากับเพื่อนบ้านมีเรื่องฟ้องร้องกันนะครับ
เนื่องจากเห็นว่าเออทำไมคดีไม่คืบสักที
คือก่อนหน้านี้เขาก็ไปพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีมาแล้วหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า กระทั่งเมื่อวานไปอีกไปสอนอบังเขน
ไปติดตามทวงถามเรื่องคดีกับพนักงานสอบสวนคนเดิมนั่นแหละ
เขาโทรศัพท์ไปก่อนแล้วนะแต่ตำรวจคนนี้นะฮะไม่รับสาย นะครับ
พอไปถึงเจอตำรวจคนนี้เขาถูกต่อว่าเลยบอกว่า
กูไม่อยากคุยกับมึงไงถ้าทำอะไรกูได้เอาเลย
กูไม่อยากคุยขยะแขยง เออนะฮะเขายอมรับว่า ค่ะ
ได้ยินประโยคนี้แล้วเขาบอกเขาเสียใจเขาเป็นประชาชนมาขอความเป็นธรรม
แต่กลับถูกคำพูดที่เป็นแบบนี้ที่ดูถูกเขา
คือตอนนั้นเขาบอกเขางงเต็กเลยไม่รู้จะทำยังไง
ตัดสินใจออกไปตะโกนหน้าสอนอแล้วอัดคลิปเอาไว้ฮะ
ถึงจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง

ผมไปตามคดีนี้ถึงหลายครั้งแล้ว
ระยะเวลาในการตามเนี่ย
ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน

แล้วก็เกิดคำว่าบันดาลโทษะ

มันมันทนไม่ไหว
ว่าผมอั้นอัดอั้นทนไม่ไหวแล้วผม
ผมได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างชัดเจน
แถมถ้อยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ

ต้องฟังความให้รอบด้าน
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายด้วยทีมข่าว
ก็โทรไปหาพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

บอกว่าที่พูดแบบนั้นในคลิปคุณนักข่าว

กับตำรวจมันเป็นปัญหาอะไรครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นปัญหาที่เขาทะเลาะกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
ฟ้องร้องกันมาหลายปีแล้วปุ้ยค่ะสาเหตุมันมาจากลูกของเขาวิ่งเล่นหน้าบ้านใช่ไหม
ไปโดนต้นไม้เพื่อนบ้านคือไม่ถูกกันไงนะไม่ถูกกัน
แล้ว ต้นไม้ได้รับความเสียหายก็มีการด่าทอกันไปมาฟ้องร้องกันแหละนะครับ
เขาก็อยากจะให้เรื่องนี้มันยุตินะครับอยากจะจบกับเพื่อนบ้านลายนี้สักที
ก็เลยมาขอให้ตำรวจช่วยเหลือโดยนายกิจสดาเนี่ยส่งคลิปนะฮะนะครับ
ป้าเพื่อนบ้านที่ชอบมาก่อกวนเนี่ยให้ทีมข่าวดูด้วยนะครับ
เขาย้ำว่าที่ผ่านมาไม่อยากมีเรื่องหรอกนะแต่อีกฝ่ายเขาไม่หยุดไง

คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่สี่กันยายนหน้าบ้านของนายกฤษดาจะเห็นผู้หญิงบ้านตรงข้ามเลยนะยืนเต้นอยู่และมีเสียงพูดว่าเฮ้ยตำรวจมาหรือยังวะแล้วก็หัวเราะนะครับ จากนั้นอีกฝ่ายก็คือคุณกฤษดาเนี่ยจะพูดสวนไปบอกว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะพอได้แล้วลักษณะเหมือนเป็นการเยาะเย้ยท้าทายกันแหละครับคุณผู้ชมฮะ

ที่ผ่านมาเธอกับลูกสาวถูกข่มขู่คุกคามมาตลอด
เธอไม่เคยหาเรื่องในกิจสดาเลยนะเธอบอกแบบนั้น
แต่กลับถูกอีกฝ่ายมาแจ้งความมาฟ้องมาร้อง
ยืนยันว่าตำรวจที่ทำคดีเนี่ยใจดีมากนะ
พยายามจะไกลเกลี่ยไกลเกลี่ยกันหลายครั้งแล้วครับ วันที่เกิดเหตุที่เขามาชูมือยก
เป็นธรรมขอความเป็นธรรมเขาด่าเราก่อนแล้วมีคลิป มีคลิปเปิดให้ดูได้เลย เขาเห็น หลัก ฐาน แล้ว ก็เห็น ว่าเราสองแม่ลูก ตำรวจเขาเห็นหลักฐานที่เราให้ ไป ค่ะ เห็นการกระทำทุกอย่าง ค่ะ
ถูกรังแก่มาตลอด
ที่เขาเรียบไปเขาให้เราเอาหลักฐานมา
ดูอันนี้บ้างอะมาดูอันนี้บ้างโอ้โหหลายคลิปเหลือเกินกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับเป็นหลัก
ฐานที่นางศรีพักกับลูกสาวเอามา
ให้ดูบ้างเพื่อยืนยันว่านี่ไงกฤษดาเนี่ยมาก่อกวนมาเขย่าประตูบ้านเธอไงเอาล่ะพันตำรวจเอกธีรยุทธ์ใหม่แปลงนะครับท่าน
ผู้กำกับสนบางเขนให้ข้อมูลบอกว่าคดีของคุณป้ากับนายกฤษดาเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็
ยืนยันว่าคดีไม่ได้ช้านะมันเป็นขั้นเป็นตอนของกฎหมาย

ถ้าผิดจริงเดี๋ยวจะลงโทษทางวินัยกับตำรวจนายนี้